เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านได้เห็นโพสต์ของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปชแล้ว
เมื่อวานนี้โพสต์ออกมาบอกว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้านะคะ
แล้วก็เปิดเผยไทม์ไลน์สิบสี่วันละเอียดยิบไปหลายที่มากนะคะ
ทั้งสำนักงานอายการสูงสุดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่นนทบุรีด้วย
นี่คือโพสต์ต้นเรื่องเมื่อวานนี้นะคะคุณนัทธวุฒิเนี่ย
ฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มแรกเป็นแอสตราเซเนกาในวันที่ แปด มิถุนายนนะคะ
แล้วไปตรวจหาเชื้อในวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาสุดท้ายทราบผลว่าตัวเองเนี่ย
ติดโควิดสิบเก้าค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวจะรักษาตัวแล้วก็ฝากขอโทษทุกคนที่พบปะในช่วงนี้ด้วย
ไทม์ไลน์คุณนัทธวุฒิกันหน่อยนะคะเปิดมาแล้วสิบสี่วันค่ะ
ไล่ไปเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ที่บ้าน
จากนั้นสามสิบมิถุนายนไปพบอายการสูงสุดพบอายการที่สำนักงานอายการสูงสุดรัชดานะคะ
หนึ่งถึงสองกรกฎาคมอยู่ที่บ้านค่ะสามกรกฎาคมเดินทางสี่คนด้วยรถส่วนตัว
ไปงานศพที่เบนจธารารีสอร์ทในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
แวะปั๊ม สองถึงสาม ครั้งทานอาหารกลางวันจำชื่อร้านไม่ได้
อยู่ริมทะเลกุยบุรีแต่ว่านั่งที่ด้านนอกอากาศถ่ายเท
และในร้านมีโต๊ะเขาโต๊ะเดียว วันที่สามถึงสี่กรกฎาคม
อยู่แต่ที่งานศพไม่ได้ออกไปไหนนะคะวันที่ห้ากรกฎาคมอยู่งานศพ
แล้วก็ออกจากงานศพด้วยรถยนต์ส่วนตัวไปโรงแรมเบนจมราชูทิศ
ไปด้วยกันห้าคนนะคะลงจากรถไปถ่ายรูปแต่ก็ไม่ได้เจอใครไปโรงเรียนนะคะ
หกกรกฎาคมก็ยังอยู่ที่งานศพค่ะแล้วก็เดินทางด้วยรถส่วนตัวสี่คนกลับกรุงเทพ
ทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารริมทะเลที่ตำบลท่าสาราอำเภอท่าสาราหมู่สิบ
นั่งด้านนอกอากาศถ่ายเทในร้านมีสองโต๊ะห่างกันประมาณสิบเมตร
แวะปั๊ม สองถึงสาม ครั้ง เจ็ด กรกฎาคมค่ะ
ตอนบ่ายคุยธุระที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีห้าคนเป็นห้องส่วนตัว
หน้ากากอนามัยและไม่ได้รับประทานอาหารไม่ได้เจอคนอื่น
กรกฎาคมเริ่มมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวก็เลยไปตรวจหาเชื้อนะคะ
ตอนบ่ายก็ยังไปคุยธุระที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเจ็ดคนในห้องส่วนตัวนะคะ
หน้ากากแต่แล้วก็ไม่ได้รับประทานอาหารไม่ได้เจอคนอื่น
เก้ากรกฎาคมยังคงออกไปคุยธุระช่วงบ่ายที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแปดคน
เป็นสถานที่ส่วนตัวสวมหน้ากากไม่รับประทานอาหารและไม่ได้เจอใคร
สิบกรกฎาคมอยู่บ้านและได้รับแจ้งนะคะว่าตัวเองเนี่ยติดโควิด สิบเก้า
ซึ่งในทุกวันที่เล่าไทม์ไลน์มาเนี่ยคุณนัทธวุฒิบอกว่า
ออกกำลังได้ตามปกติไม่ได้มีอาการอื่นค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อกับทางเลขาของคุณนัทธวุฒินะคะบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วที่จังหวัดนนทบุรี
อาการโดยรวมไม่น่าห่วงปกติทุกอย่างไม่ได้มีไข้ไม่ได้ปวดหัว
แต่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลตามขั้นตอน
ซึ่งทางเลขาบอกว่าน่าจะติดเชื้อมาจากการไปร่วมงานศพญาติ

เพราะว่าพอเดินทางกลับมาก็เริ่มที่จะมีอาการแล้วค่ะ
เบื้องต้นถ้ามีรายละเอียดอะไรชี้แจงเพิ่มเติม